คือน้องมะลิเนี่ยร้องไห้หนักมากเพราะกลัวว่าแม่เนี่ยจะเอาตัวเองไปทิ้งไว้ที่โรงเรียนเนี่ยร้องหนักขนาดนี้คุณผู้ชม
ใครที่เห็นคลิปที่แม่โบโพสต์ลงในไอจีนะตกอกตกใจดิฉันยังตกใจเลยเพราะมะลิเนี่ยร้องไห้จริงจังมาก
ด้านแม่โบเองก็ต้องพยายามอธิบายว่าแค่จะพาลูกย้ายที่เรียนใหม่เท่านั้นค่ะ
งานนี้เจ้าตัวบอกเลยนะจะขำก็ขำไม่ออกเพราะสงสารลูกแถมตัวเองก็มีอาการน้ำตารื้นตามไปด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ เขารู้สึกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องไปโรงเรียนใหม่ แล้วก็แบบเออเออป้าก็บอกเออเดี๋ยวเอาใบสมัครไปทิ้งไว้เลยที่โรงเรียน
แล้วอยู่เขาก็วางไอแพดแล้วเขาก็แบบ
ทำไมป้าจะต้องทิ้งหนูด้วยอะ

เขาเป็นเด็กที่ออกจะแมนบ่อยนะคะ
แต่ว่าในทางเรื่องของความรู้สึกเนี่ย
เขาจะเป็นเด็กที่ไม่ชอบให้คนรอบข้างของเขารู้สึกโกรธเขา
เขาเซ็นสทีฟเรื่องความรู้สึกอยู่แล้วตรงนี้
บางทีเราพูดอะไรแล้วก็พยายามจะตลกโปรกฮาไปให้
ไม่ให้เขารู้สึกแบบ คิดถึงพ่อหรืออะไรอย่างนี้

แบบชุดเสื้อผ้าอะไรก็บางทีต้องเลือกเอง

บางทีแบบเป็นชุดที่แบบมันไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้จริง
จะบอกเขาตลอดว่าคุณพ่อไม่ชอบให้น้องแต่งตัวโป๊นะต้องเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเรียนเต้นอันนั้นแบบแม่แม่ให้ เออ